คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มันร้อนนะจะมาใส่แขนยงแขนยาวมันก็ร้อนเกินไป

ไปทะเลมันก็ต้องแต่งตัวสวยเหมือนสาวคนนี้เลย

บางคนเขาก็บอกว่าคล้ายบิกินี่นะ
คือมันสีชมพูสดใสมากเลยแต่ว่ามันก็เซ็กซี่มากแม่นะคะ
เมื่อวานเนี่ยโซเชียลโอ้ยลุกเป็นไฟเลยค่ะ เมื่อนางเอกยายาอุรัสยา อวดอิริยาบถวันสบายๆนะคะ
ขณะที่ไปเที่ยวพักผ่อนที่ริมทะเลท้าแดดท้าลมไปเลยจ้ะด้วยชุดที่ชาวเน็ตนะต้องร้องว้าวค่ะ
ยาย่าเนี่ยมาในชุดกางเกงสีขาวนะแต่จุดที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษก็คือ
เสื้อครอปสั้นแหวกอกตัวจิ๋วค่ะที่เผยให้เห็นหน้าอกหน้าใจนี่แหละแต่ว่าแบบพองามนะจ๊ะ
ไปพร้อมกับโชว์เอวคลอดของสาวยายาคนนี้เขาหุ่นดี
บอกได้คำเดียวว่าภาพเซตนี้นะแฟนเนี่ยส่งอีโมติคอนไฟลุกเต็มไอจี เลยนะคะ ค่ะ
รวมถึงรัศมีแขคนนี้เข้ามาเหมือนกันเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่อยากสิงร่างหนูโถ รัศมีก็สวยในแบบของรัศมี ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีแฟนๆที่ใจตรงกันนะเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเอ้าพี่แบรี่เนี่ยว่ายังไงบ้างล่ะ
กำไม้เรียวแล้วหรือเปล่าไม้เรียวสั่นแล้วหรือเปล่านะคะมีหลายคนแนะนำให้พี่แบร์นะรีบไปหาผ้ามาคลุมกันโป๊เลยนะให้สาวยา ย่าเนี่ยแหละ เออ
แต่ก็อย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมค่ะถ้ารูปได้ออกสื่อแบบนี้แล้วน่าจะสกรีนแล้วเขาไม่ได้สกรีนแค่คนเดียว
แม่ปลาพี่ณเดชน์ผู้ จัดการโอ้หลาย คน ใช่ ใช่ เออ แต่ สวยใส่เหอะอยาก ดูแต่จริงๆบางคนเขาบอกว่าชุดแบบนี้มันจะเป็นบิกินี่นะข้างในแล้วก็น้องอาจจะใส่กางเกงทับ อืมนะคะ
ก็น่ารัก เก๋ ก็เป็นไอเดียเวลาแบบไปทะเลดี เก๋น่ารักดีนะคะ